เรื่องนี้เรื่องใหญ่ของคนไทย ใช่ค่ะเรื่องสำคัญมากนะคะ
ถูกต้องนะฮะไม่ได้คุยกันมานานถูก
แต่วันนี้คงต้องคุยกันอย่างจริงจังหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ยเราขึ้นหน้าจอให้แบบนี้ทุกวันไม่เคยห่างหายเลย
ใช่ค่ะ นะที่ผ่านมาหลายวันเนี่ยนะเราพบว่าผู้ติดเชื้อในไทยเนี่ยเป็นศูนย์
ถูกต้องแต่ก็มีคนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ อันนี้มี ครับ
แต่วันนี้มันเป็นประเด็นสำคัญว่าเขาออกไปเดินห้าง
คือเมื่อก่อนเนี่ยคนที่โรงแรมเดินทางเข้ามาในในบ้านเรา
อยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐ ใช่ค่ะเป็น state quarantine ค่ะ
เป็นสถานที่ที่ภาครัฐกำหนดไว้ถูกต้องก็ติดก็กักตัวก็
รักษาอะไรก็ว่ากันไปแต่วันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
จากการแถลงข่าวของสบคเนี่ยบอกว่ามีทหารคนหนึ่ง นะฮะ ค่ะ
เป็นทหารนะฮะที่มาจากอียิปต์นะครับเดินทางเข้ามาในไทยนะ
ปรากฏว่าเข้ามาทางอุตภัวแล้วไม่ได้อยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐ
ใช่ค่ะ ไปอยู่โรงแรมข้างนอกที่ตัวเมืองระยอง
แล้วออกไปเดินห้างสรรพสินค้าค่ะ หลังจากนั้นมีการตรวจเชื้อ
สองวันหลังจากเขาเข้ามานะ เจ้าหน้าที่ไปตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า ค่ะ
เอ้าพบว่าติดแต่เขาออกไปแล้วทีนี้วุ่นแล้ว
ต้องมาไล่หากันอะท่ามกลางเสียงพูดถึงของผู้คนทั่วประเทศว่า
เอ้า ก็ไหนบอกว่าประชาชนคนไทยไม่ประมาทกาดอย่าตก
ในช่วงที่ผ่านมามันก็เห็นความกาดตกอยู่หลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ได้มาจากประชาชน อืม
แล้ววันนี้เนี่ยจะทำยังไงกันค่ะนะฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
จากการแถลงข่าวของสบคนะครับก็ทำเอาประชาชนช็อกกันทั้งประเทศแล้วฮะ
โดยเฉพาะชาวระยองนะฮะตอนนี้วุ่นเลยนะครับเพราะว่าพบว่าหนึ่งในสามของผู้ป่วยรายใหม่ที่แถลงวันนี้
หนึ่งในสามเป็นทหารชาวอียิปต์เป็นผู้ชายอายุสี่สิบสามปีนะฮะ
เขาเดินทางมาที่ไทยวันที่แปดกรกฎาคมนะครับก็โดยเครื่องบินนะนั่งเครื่องมา
แล้วลงที่สนามบินอุตภัวหลังจากนั้นก็ไปเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะ

ระหว่างนั้นก็เดินทางไปหลายสถานที่ไปห้างสรรพสินค้าด้วย
ช่วงเวลาของผู้ชายคนนี้นะฮะทหารอียิปต์คนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เขาเข้ามาในไทยนะแต่เริ่มต้นไปก่อนเนี่ยนะรายละเอียดของคณะทหารชุดนี้นะ
วันที่หกกรกฎาคมเดินทางออกจากสนามบินกรุงไคโรประเทศอียิปต์
ไปยังสหรัฐอารับเอมิเรส จากนั้นเจ็ดกรกฎาคม
เดินทางจากสหรัฐอารับเอมิเรสไปปากีสถาน นะขณะนี้เขามีประมาณสามสิบเอ็ดคน
กรกฎาคมเดินทางมาถึงไทยนะครับมาลงเครื่องที่สนามบินอุทภาวแล้วเข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคนก็ถามกันเยอะแยะไปหมดว่าโรงแรมไหน

จากนั้นเก้ากรกฎาคมนะครับออกจากโรงแรมไปยังสนามบินอุตภาวนะครับแล้วบินไปทำภารกิจทางการทหารที่เมืองเฉิงตู ของจีนนะครับคุณผู้ชมครับเขาไปแบบว่าไปไปเช้าเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ยเขาไปวันเดียวนะไปแล้วก็กลับเข้ามานะครับ
พอไปที่เฉิงตูของจีนเสร็จก็กลับมาที่อุตภาวในวันเดียวกันมาถึงที่อุตภาวเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่เก้ากรกฎาคม
กรกฎาคมครับวันนั้นมีทีมสอบสวนโรคของไทยนะฮะ
เข้าไปคัดกรองอาการของคณะทหารทั้งหมดที่มาเนี่ยจากอียิปต์เนี่ยสามสิบเอ็ดคนเพื่อเก็บตัวอย่างส่งตรวจเกี่ยว
กับเรื่องของโควิด สิบเก้า วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคณะทหาร
ชุดนี้นะครับก็เดินทางออกจากไทยกลับไปอียิปต์
ซึ่งนี่แหละก็เป็นวันเดียวกับที่ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการออกมาเนี่ย
แต่มันยังไม่ชัดเจนมันต้องตรวจซ้ำไง
กรกฎาคมเนี่ยผลออกมาว่าเออมีคนหนึ่งติดโควิดสิบเก้านะฮะ
แล้วผลก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันที่สิบสองกรกฎาคม
ว่ามีทหารนายหนึ่งนะที่ติดโควิดสิบเก้าแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเดินทางออกจากไทยไปแล้ว
แล้ววันนี้สิบสามกรกฎาคมก็มีการแถลงโดยสบค.
เมื่อดูจากไทม์ไลน์ของคณะทหารชุดนี้ที่มาจากอียิปต์นะครับ
เอาในช่วงที่อยู่ที่ไทยเนี่ยนะฮะจะพบว่า ตลอดทั้งวันนะฮะของวันที่สิบกรกฎาคม
จนถึงช่วงสาย สิบเอ็ด กรกฎาคมคณะทหารชุดนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดระยอง
จากการสืบสวนโรคพบว่ามีการเดินทางไปในหลายสถานที่นะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือไปห้างสรรพสินค้าที่ระยองด้วย

นี่ไม่นับรวมที่นอนที่โรงแรมนะในตัวเมืองจังหวัดระยองนะ
ครั้งนี้มาลงที่สนามบินอู่ตะเภาทำให้มาตรการของการคุมเข้มในเรื่องตรงนี้
มีข้อที่เราต้องทบทวนและต้องปฏิบัติกันใหม่นะครับ
ทีมสอบสวนพบว่าทีมลูกเรือนี้ได้ออกจากโรงแรม
ไปยังสถานที่บางแห่งในจังหวัดระยอง
สถานที่ต่างๆที่เดี๋ยวทางสอบสวนโรค
จะได้มีข้อคืบหน้าขึ้นมานะครับ
จะต้องได้รับการเข้าไปสอบสวนโรคในพื้นที่สัมผัส
ทุกแห่งที่ทางกลุ่มนี้เดินทางไป
ตอนนี้ก็มีข้อมูลพอบางแห่งแล้วนะครับ
เช่นห้างสรรพสินค้าบางแห่งในจังหวัดระยอง
คุณผู้ชมคะทันทีที่สบคแถลงประเด็นนี้ออกมานะคะ
กลายเป็นเรื่องร้อนในโลกโซเชียลค่ะวันนี้เพจหมอชื่อดัง
ต่างออกมาติเตียนมาตรการที่หละหลวมจนทำให้ผู้
ติดเชื้อออกไปพบปะกับคนในสังคมนะคะ มีเพจ Drama Addict ค่ะได้
โพสต์ถึงเรื่องนี้นะคะ โพสต์เอาไว้ว่านี่แหละที่กลัวกัน
คือให้คนที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเข้ามาถึงจะมีผลแลบ
จากต้นทางแต่ไม่มีการกักตัวแล้วออกจากโรงแรมไปย่านชุมชน
ทำให้ประชาชนที่พยายามกันแทบตายมารั่วเพราะเรื่องแบบนี้
แล้วก็เรียกร้องให้สบคเปิดเผยสถานที่ค่ะ ว่า อืม
ทหารชุดนี้พักที่ไหน เดินทางไปห้างสรรพสินค้าที่ ครับ
ไหนประชาชนจะได้ตรวจสอบตัวเองด้วยนะคะครับส่วนเพจ
ง่ายนิดเดียวก็ระบุว่าใครเข้าราชนาจักรไทยไม่ควรมี
สิทธิพิเศษทั้งสิ้น ทุกคนต้องเข้า state quarantine
สิบสี่วัน แล้วก็มีข้อความระบุว่ากระทรวงการ ครับ
ต่างประเทศอนุมัติเข้ามา กระทรวงกลาโหมไม่ควบคุม
ตามกติกา กระทรวงสาธารณสุขเพิ่งรู้เมื่อวานคำถามคือ
เขาไม่คุยกันเหรอ แล้วกรรมตกกับประชาชน หมอพยาบาลจะ
ที่หน้าด่านพังกันหมดนะคะนี่ค่ะพังพังพังใน
เพจ Infectious ง่ายนิดเดียวเขาโพสต์เอาไว้นะคะ โอ้โหคนวิจารณ์เรื่อง ครับ
มีเยอะจริงค่ะคุณผู้ชมคือเราก็พูดกันมาตลอดนะคะ
ระวังนะระวังการระบาดรอบสองนะเดี๋ยวเศรษฐกิจจะพัง
ไปกว่านี้นะแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้จนทำให้วันนี้
เนี่ยนะคะแฮชแท็กโควิด สิบเก้า ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ
สองนะคะ นี่ค่ะ ครับ นี่บางช่วงเวลานี้ขึ้นไปอันดับหนึ่ง
ก็มีนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะถ้าหนักก็ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่า
คนก็ถามกันเยอะใช่ไหมที่ผ่านมาเราก็ย้ำกันตลอดว่า
ไม่ประมาทกาศอย่าตกแต่เอ๊ะทำไมในส่วนของผู้ที่เขา
ประมาทกันเนี่ยมันกลับไม่ใช่ประชาชนนี่นะนายศรี
สุวรรณจัญญาเลขาธิการพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับบอกว่า
เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
ทำให้คนไทยต้องเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นาย
ศรีสุวรรณบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้บัญชาการทหารบกเคย
การันตีในส่วนของแขกของกองทัพไทยที่เป็นทหาร
จากต่างประเทศที่จะเดินทางเข้ามาจะต้องปฏิบัติตาม
เงื่อนไขของสบคทุกประการแต่นี่กลับปล่อยให้
คณะทหารออกไปเที่ยวทั่วจังหวัดระยองไปพักในโรงแรม
ที่ไม่ใช่สถานที่กักตัวโดยที่ของรัฐ ส่วนสบคเอง
จะต้องรับผิดชอบในประเด็นของการคัดกรองแล้วก็ตรวจ
หาเชื้อ นายศรีสุวรรณบอกว่าถ้าดูจากไทม์ไลน์ของทหารคนนี้
นะครับที่มาจากอียิปต์เนี่ยเท่ากับว่าเพิ่งมีการไปตรวจ
หาเชื้อหลังจากเขาเข้าประเทศไทยมาแล้วสองวันอืม
ดังนั้นภายในหนึ่งถึงสองวันนี้จะไปยื่นเรื่องให้
กับคณะกรรมการปปชตรวจสอบเกี่ยวกับความหละหลวมละ
เลยในการปฏิบัติหน้าที่ของสบคนะฮะอันนี้คุณศรี
สุวรรณบอกนะครับ ส่วนถ้าจะดูว่าทหารชุดนี้เนี่ย
มาจากอียิปต์นะสถานการณ์โควิดสิบเก้าในอียิปต์เนี่ย
นะครับทุกผู้ชมครับ มีผู้ป่วยสะสมกว่า แปดหมื่นสอง
พัน รายนะฮะแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วกว่า สามพันแปด
ร้อยศพอยู่ระหว่างการรักษา ห้าหมื่นสามพัน นะฮะแล้วก็
เป็นประเทศที่มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ามากที่สุดเป็น
อันดับยี่สิบสี่ของโลก คือตัวเลข
เรายังหลักสามพันผู้ที่ติดเชื้อนะ

คนไทยด้วยกันเนี่ยเราร่วมมือกันเป็นอย่างดี
เราสู้กันมาจนตัวเลขภายในประเทศนี่เป็นศูนย์
แต่เหตุการณ์นี้คนกังวลกันเยอะมากนะคะ
และคำถามที่ประชาชนถามก็คือทำไมไม่เปิดเผยสถานที่
เข้าพักที่โรงแรมไหนในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ทหารอียิปต์ที่ติดโควิด สิบเก้า ไปเที่ยวห้าง
คือประชาชนอยากรู้เพื่อที่จะเฝ้าระวัง
แล้วก็ดูตัวเองว่าช่วงเวลาดังกล่าว

ตอนนี้ในจังหวัดระยองเขาเครียดกันหมด
ทีมข่าวของเราหาคำตอบมาให้ค่ะ

การกระทรวงสาธารณสุขนายสาธิตปิตุเตชะนะคะ
รัฐมนตรีช่วยสาธิตออกมาบอกแล้วค่ะ
ว่าสามสถานที่ที่จะต้องเฝ้าระวัง
ทั้งโรงแรมและห้างสรรพสินค้า
ในอำเภอเมืองจังหวัดระยองคือที่ไหนบ้างนะคะ ครับ

ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าระยองค่ะ
และโรงแรมดีวารีค่ะตามแผนที่นี้เลยค่ะ
ชัดแล้วนะคะว่าที่ไหนบ้าง
นี่คือสามจุดเสี่ยงนะคะ

ใช่ค่ะเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วค่ะ
ทีมข่าวของเราคือติดต่อตรงไปเลยว่า
อยากรู้จริงประชาชนอยากรู้มากนะคะ
นอกจากนี้เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
ตัวเองกับชุดปฏิบัติการชุดใหญ่ของกรมควบคุมโรคจะลงพื้นที่นะคะ
แล้วก็ย้ำว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คณะทหารอียิปต์ที่เดินทางเข้าพักในจังหวัดระยองเนี่ย
เขาฝ่าฝืนคำสั่งของทางจังหวัดด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่โรงแรมก็กำชับแล้วด้วยว่าห้ามเดินทางออกไปนอกโรงแรม
แต่ทหารอียิปต์กลุ่มนี้ขัดขืน ไม่ยอมให้ตรวจหาเชื้อด้วย
เขาอ้างว่าได้รับสิทธิพิเศษไม่จำเป็นต้องตรวจค่ะ นี่ค่ะ
ครับ เมื่อสิบกรกฎาคมคณะทหารชุดนี้
ออกจากที่พักไปเดินห้างสรรพสินค้าเวลา สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสามโมงนะคะ
คุณผู้ชมครับใครไปเดินห้างในช่วงเวลานี้นะคะ
ติดต่อทางเจ้าหน้าที่นะคะ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามโมง
สิบกรกฎาคมเนี่ยค่ะคณะทหารชุดนี้ไปเดินห้างครับ
แล้วเขากลับเข้ามาที่โรงแรม เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะคุยขอความร่วมมือแล้วว่า
ต้องกักตัวนะอย่าออกไปเดินข้างนอกนะแต่เขาขัดขืนค่ะอืม
จะขอตรวจเขาก็ไม่ให้ตรวจนะคะต้องให้ตำรวจมาบังคับนะคะครับ
ถึงจะยอมให้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า รัฐมนตรีช่วยสาธิตบอกว่า
คือจริงแล้วโรงแรมนี้ไม่ได้เป็นโรงแรมที่เป็นสเตจควอรันทีน
คือไม่ใช่สถานที่กักตัวที่ทางภาครัฐกำหนดนะคะ ครับ
แต่คณะทหารอียิปต์กลุ่มนี้เข้าพักก็เพราะว่าโรงแรมนี้ไม่มีแขกคนอื่นไปใช้บริการ
เข้าพักชั้นเดียวกันทั้งหมด การให้บริการอาหาร
เป็นให้บริการในลักษณะของเข้ากล่องนะคะ
ดังนั้นตอนนี้สั่งเฝ้าระวังแล้วกักตัวบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในห้างสรรพสินค้าทั้งสองแห่ง
รวมถึงที่โรงแรมแล้วด้วยค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยปกติเขาจะต้องพักอยู่ในโรงแรมเท่านั้นนะครับแต่ว่าเนื่องจากทหารกลุ่มนี้ก็ เหมือนกับไม่ค่อยได้เชื่อฟังเท่าไหร่นะครับเขาก็เดินทางไปที่ออกนอกโรงแรมนะครับ ปัญหาเริ่มจากการ เราพยายามที่จะไปตรวจสวอปตรวจเขานะครับแต่ว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยเขาไม่เขาไม่ยินยอมด้วย เนื่องจากเขาบอกเขาเป็นทหาร นะครับ
เราก็เอาตำรวจไปพื้นที่รายงานอย่างนั้นนะฮะ เราเอาตำรวจไปเพื่อให้เขาตรวจตามมาตรการ
ปรากฏว่าเขาไม่ยอม เขาขัดขืนนะครับ เขาขัดขืน
เราก็เลยต้องประสานไปยังที่ สถานทูตนะครับ

พรุ่งนี้ผมอาจจะลงพื้นที่ไปด้วย นะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ย พรุ่งนี้เนี่ยก็ถือว่าในส่วนที่

ไม่ว่าจะเป็นห้างแหลมทองหรือห้างเซ็นทรัลก็ดี
ที่ที่พบข้อมูลว่ามีการเดินทางไปเนี่ยนะครับคน
คนที่คิดว่าตัวเองอาจจะมีความเสี่ยงเนี่ยก็
ก็ขอให้มาทำการตรวจกับรถพระราชทานอันนี้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ที่จังหวัดระยอง
แล้วถามกันมาทั้งวันค่ะว่าตกลงห้างไหนโรงแรมไหนจุดไหนบ้าง
จะได้ไปป้องกันตัวเองไปตรวจสอบตัวเองกันถูกเนี่ย
รัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะบอกแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะคือชัดแล้วนะคะ สามแห่งนี้นะคะ ครับ
ดังนั้นก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่
แล้วก็ไปเดินห้างนี้ทั้งสองห้างเนี่ยนะคะ
ก็สามารถตรวจสอบตัวเองได้คือติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
ถือว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้ว สามารถตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้
กรกฎาคม สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามนะคะเขาไปเดินห้างกันช่วงเวลานี้
คืออย่างน้อยก็ถ้าคุณคิดว่าไม่ปลอดภัยคุณก็ต้องกักตัวแล้วล่ะใช่ไหม

ใช่ค่ะแล้วก็ตรวจได้เลยเพราะว่าถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วไงคะ

นี่นะคะแต่ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่จะมี สถานที่แบบชัดว่าที่ไหนเนี่ยนะคะ
คือคนที่ได้ฟังทางสบคแถลงเนี่ย
สงสัยและกังวลใจว
ห้างสรรพสินค้าหรือโรงแรมไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
ก็มีคนโทรไปจริงจริงผู้หญิงคนนี้นะคะ
โทรไปนะคะโทรไปสอบถามว่าตกลงแล้ว
โรงแรมที่คณะทหารอียิปต์เข้าพักคือโรงแรมไหน
ตกลงแล้วห้างที่เขาไปเดินเนี่ยห้างไหน
แต่สิ่งที่ได้คำตอบมาเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
เปิดเผยไม่ได้หรอคะเพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนนิดนึงเพราะว่าคนที่แบบไปใกล้ๆแบบที่ ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
ค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังออกสอบสวนโรค
มันคงระวังตอนนี้ไม่ทันแล้วเนอะเพราะว่าเขาเดินทางกลับไปแล้ว
ถ้าคนจะติดคือก่อนหน้านี้คนที่เข้าไปอยู่ในวันนั้นเท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามีคนอื่นที่ติดมาแล้วนะคะ
เราก็คืออาจจะต้องใช้เกณฑ์คือเฝ้าระวังกันทั้งจังหวัดระยองเนาะ
ค่ะทีมข่าวของเราต้องดัดแปลงเสียงนะคะ
แต่คำตอบที่ได้รับคือเป็นข้อมูลของรัฐบาลกำลังสอบสวนโรคอยู่ไม่สามารถเปิดเผยได้ไง
คนที่เขาโทรไปถามเขาเลยอ้าวแล้วทำไมโฆษกสบคบอกว่าถ้าอยากรู้ให้โทรไปถาม
คือมีชาวระยองคนหนึ่งเนี่ยส่งคลิปเสียงมาให้เราฟัง
แล้วอีกหลายคนก็ส่งมาอีกหลายคนก็แชร์ข้อมูลกัน
คือก็จะได้คำตอบลักษณะแบบนี้ว่าเป็นข้อมูลทางความมั่นคง
เป็นข้อมูลทางความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้

ก็แนะนำว่าถ้าท่านคิดว่าท่านไปในที่เสี่ยงที่ทหารอียิปต์
คนนี้ที่ติดโควิดสิบเก้าเขาจะไปเนี่ยท่านก็ไปตรวจโรคหรือว่ากักตัว

ก็มันเป็นข้อมูลความลับมันยังบอกไม่ได้
แล้วโฆษกสบคบอกทำไมล่ะให้โทรไปเบอร์นี้
มันก็ จะวนอยู่เนี้ย อ่า คือมันวนลูปค่ะแต่ชัดแล้วเราตรวจสอบ จากรัฐมนตรีช่วยให้แล้วนะคะ

ให้กับท่านด้วยนะฮะชาวระยองนะฮะ

ส่วนคำถามที่ว่าอ้าวแล้วมันมีช่องโหวตตรงไหน
มันเกิดความบกพร่องผิดพลาดยังไง

มันก็กระทบกับจิตใจของประชาชน
เราไม่อยากมีโควิดระบาดรอบสองเราพยายามช่วยกัน
แต่ไอ้ช่องว่างช่องโหวตที่ออกมาเนี่ยดูเหมือนว่า

ทหารอียิปต์ชุดนี้เนี่ยเขาเข้ามาไทยทางสนามบินอุตภัว

พลเรือโทกฤษพลเรียงเล็กจำนง
บอกถึงเรื่องนี้ว่า คาดว่าคณะทหารอียิปต์ทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนเนี่ย มีเพียงหนึ่งคน ที่หนีออกไปข้างนอกระหว่างที่เข้าพัก
แต่ข้อมูลที่ถูกต้องขอให้ตรวจสอบกับทางสบคอีกครั้งและไม่ยืนยันว่าคนที่หนีออกไปนั้นเป็นผู้ป่วยจริงหรือไม่
แต่รัฐมนตรีสาธิตบอกเขาไปเช่าโรงแรมข้างนอกสถานที่เก็บตัวของรัฐเนี่ยทั้งฟลอร์ทั้งชั้นแต่ไม่รู้ออกไปเดินห้างกี่คนนะ
พอสนามบินอุตภาวระบุว่าขั้นตอนการตรวจสอบของสนามบินยืนยันว่าไม่มีความผิดปกตินะครับ
ก็ไม่มีอำนาจที่จะไปยับยั้งหรือว่าไปกักตัวอะไรเขาด้วย
เนื่องจากเขาเข้ามาโดยข้อยกเว้นงดเว้นไม่เหมือนกับประชาชนที่มีการเดินทางทั่วไป
เขาจะมีการตรวจสอบจากประเทศต้นทางมาแล้วในฐานะหน่วยงานภาคทหาร
ที่มาลงที่บ้านเราแล้วแบบนั้นแบบนี้อะไรประมาณอย่างนี้
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีอำนาจไปยับยั้ง
มีอำนาจก็คือการตรวจสอบตามมาตรการที่กำหนดเอาไว้
ส่วนสนามบินอุตภัวเนี่ยนะครับมีด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ
มีคณะทำงานที่มีเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขมาปฏิบัติงานร่วมกับทางตม.
ยืนยันว่า ทำการคัดกรองโรคสอบสวนโรคนะ ตามขั้นตอนทุกอย่าง
หากไม่พบผู้ต้องสงสัยไม่มีผู้ใดมีพฤติการที่เสี่ยงต่อการติดต่อของโรค
หรือไม่พบภาวะผิดปกติอะไรขั้นตอนในการตรวจผ่านทางตม.
ผ่านทางสนามบินอุตภัวก็จะจบลงตรงขั้นตอนนั้นก็ส่งต่อเข้าที่พัก
ทีนี้พอเขาไปเข้าที่พักทางสนามบินอุตภาวบอกว่า
เขาก็ไม่สามารถตามไปตรวจสอบไปยับยั้งอะไรตรงนั้นได้ไงก็
ผ่านอะไรมายังไงคุณออกไปอยู่นอกสถานที่ของรัฐอะไรอย่างนี้

พอตำรวจมาถึงยอมให้ตรวจพอตรวจอ้าวเขาก็ไปแล้ว
แล้วก็จะออกมามาเจอเนี่ยตอนเนี้ยใช่
ทีนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็บอกว่าตอนนี้นะคะ
ก็ได้มีการตรวจสอบแล้วนะคะทั้งในส่วนของโรงแรม
ห้างสรรพสินค้าในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ที่มีทหารอียิปต์กลุ่มนี้เข้าพักแล้วก็เข้าไปเดินเที่ยว
นี่ค่ะผู้ว่าสุรศักดิ์เจริญสิริโชธ

ค่ะก็ให้ทีมสอบสวนโรคลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ
โรงแรมอยู่ริมถนนสุขุมวิทย์อำเภอเมืองระยอง

ก็มีการตรวจสอบให้เช่นเดียวกันนะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยค่ะในส่วนของโรงแรม
ทหารกลุ่มนี้เขาอยู่ที่
ชั้นบนสุดเป็นสองชั้นของโรงแรมอะค่ะ
อยู่ในส่วนนั้นก็ตอนนี้ปิดห้องพักนะคะ

ที่ทหารอียิปต์กลุ่มนี้เข้าพักแล้วก็มีการกักตัว
พนักงานโรงแรมสองคน

โรงแรมเนี่ยปิดพื้นที่ที่เป็นห้องพัก
ในชั้นบนสุด

รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องโดย
ได้สอบส่วนโรคไว้แล้วเนี่ย
ได้กัก ตัวผู้ที่ได้เข้าไป มีความเสี่ยงสูงที่จะ มีโอกาส
ตอนนี้มาตรการที่จะป้องกันเราก็ยังเข้มข้นอยู่
คือในการสวมหน้ากาก อนามัยเวลาออกไปนอกในที่สาธารณะ

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับลูกเรือทหารที่กำลังตกเป็นข่าว
ยืนยันว่าโรงแรมแห่งนี้ไม่ได้มีนโยบายรับลูกเรือ

ก็มีมาตรการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในร้านค้าและร้านอาหารทุกวันศุกร์ต่อเนื่อง
ล่าสุดก็คือฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไปเมื่อวันศุกร์ที่สิบกรกฎาคมนะคะ
แล้วคืนนี้จะฉีดพ่นอีกรอบเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็เขายืนยันว่าเขาเข้มงวด
ลูกค้าทุกคนที่เข้าไปในห้างก็คือต้องใส่หน้ากากอนามัย
มีการตรวจคัดกรองอุณหภูมิอย่างเคร่งครัด
ทีนี้ค่ะพอรู้ว่ามีกลุ่มทหารอียิปต์มาพักที่โรงแรมไปเดินห้าง

แล้วเขาก็วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลด้วยนะคะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับนายสมศักดิ์สุขเจริญอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
รวมถึงนายกล้านรงคงเปี่ยมอายุห้าสิบปี

พอมีข่าวแบบนี้คนในพื้นที่เขาก็ตกใจนะคะ
คนเข้ามาในประเทศไทยคุณเป็นทหารคุณเป็นอะไร
ก็คืออยากจะให้มีมาตรการที่มันเสมอภาคเท่าเทียมกันทั้งหมด
นี่คือเรื่องเกี่ยวกับโรคติดต่อค่ะ
คือมันเป็นการละเลยที่ว่ามัน มันทั่วโลกเขาก็ เขาก็ กีดอยู่แล้วเรื่องเรื่องพวกนี้ อืม อยากให้มีมาตรการที่เป็นยังไงบ้างครับ คือมาตรการให้มันเข้มข้นอะ ให้ มัน อย่าเลือกปฏิบัติ ปฏิบัติก็ปฏิบัติให้มัน ให้มันเหมือนกับปฏิบัติเหมือนกับทุกคนที่ที่เคยปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อืม
จริงเริ่มแรกแล้วก็ไม่น่าจะมีข้อยกเว้นนะ
เพราะว่าพอท่านยกเว้นมาแล้วก็มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย
เราเราก็ไม่รู้ว่าจะมีใครออกมารับผิดชอบบ้างในส่วนนี้เนาะ
อย่างพ่อค้าแม่ค้าการตลาดตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติเดิมก็จะแย่ลง
นี่นะคะคือคนในพื้นที่ก็บอกว่านับตั้งแต่มีเรื่องของโควิดสิบเก้าตั้งแต่ต้นเนี่ย
ในพื้นที่ในจังหวัดก็ค่อนข้างเงียบอยู่แล้ว
แล้วพอมามีข่าววันนี้อีกโอ้โหเงียบหนักกว่าเดิม
ก็นี่ล่าสุดมีรายงานว่าทางเทศบาลที่ระยองเนี่ยเทศบาลนครระยองเนี่ย
พิจารณาว่าอาจจะต้องปิดโรงเรียนในเขตเทศบาลนครระยองไปก่อนในช่วงเวลานี้ในการตรวจสอบนะฮะ
ยังไงท่านตรวจสอบเช็คข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองนะ
ว่าพรุ่งนี้ตรงโรงเรียนจะเปิดไม่เปิดอย่างไรแต่วันนี้มีอีกกรณีหนึ่งนะครับ
เป็นลูกสาวของทูตนะฮะอายุเก้าขวบเข้าไทยมาพร้อมกับครอบครัวนะครับ
ที่เป็นครอบครัวคณะทูตนะครับพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าเหมือนกันนะฮะ
วันนี้สบคแถลงนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งในผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
นอกจากทหารชาวอียิปต์คนเมื่อสักครู่นี้นะครับได้รับผลการยืนยันอีกคนนึงนะฮะ
เมื่อ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับวันนั้นมีผู้ติดเชื้อมากถึง สิบสี่ คน
เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศทั้งหมด
หนึ่งในผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยเป็นเด็กหญิงอายุเก้าขวบมีสัญชาติซูดานนะครับ
โดยช่วงเวลาการเดินทางมาของเด็กหญิงวัยเก้าขวบคนนี้คือเจ็ดกรกฎาคม
เดินทางมาจากภูมิภาคแอฟริกาพร้อมกับครอบครัวคณะทูตมากันห้าคน
ก่อนเข้าไทยเนี่ยตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ามาแล้วนะครับตรวจจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ซูดานไม่พบเชื้อนะ
จากนั้นสิบกรกฎาคมนะครับ ทั้งหมดก็เดินทางมาถึงไทยไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้น
แต่พอเก็บตัวอย่างไปตรวจหาเชื้อกลับพบเชื้อโควิดสิบเก้าในเด็กหญิงอายุเก้าขวบนะฮะ
ทางพ่อก็เลยพาลูกสาวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วตรวจซ้ำอีกครั้งก็พบเชื้อยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
กรกฎาคมตรวจพบว่ามีปอดอักเสบเพิ่มก็เลยส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่ง
ส่วนสมาชิกครอบครัวที่เหลือของเด็กหญิงวัยเก้าขวบคนนี้ตอนนี้ถูกกักตัวอยู่นะฮะ
แต่ทีนี้ตรงนี้นี่แหละทำให้หลายคนก็อดจะสงสัยไม่ได้
เพราะกักตัวอยู่ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งทีมสอบสวนโรคเนี่ยเขาไปตรวจสอบพื้นที่แล้วไปดูพื้นที่แล้วนะครับ
ผู้ติดเชื้อคนนี้เนี่ยเข้าไทยมาตามข้อกำหนด
ที่ถือว่าเป็นบุคคลในคณะทูต
คณะกงศูนย์องค์กรระหว่างประเทศ
ก็มีข้อยกเว้นอยู่อีกหลายคณะ

เวลาที่มาปฏิบัติงานในไทยเนี่ย

ก็จะมีการอนุญาตให้ตามความจำเป็น
ให้นำครอบครัวเข้ามาพำนักในไทยได้แต่ต้องกักตัวในสถานทูตไม่น้อยกว่าสิบสี่วัน
ต้องกักตัวที่สถานทูตนะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นว่าเอ้า
แล้วทำไมถึงไปพักกันที่คอนโดล่ะในกรุงเทพมันจะทำให้เกิดการเสี่ยงระลอกสองอะไรขึ้นไหม
แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงกันนะเกิดมันระบบระบาดอะไรอีกนะครับ
คงต้องไปหาแนวทางในการที่จะทำให้ไทยเนี่ยลดความเสี่ยงลงให้ได้นะไม่ให้เกิดปัญหาเช่นนี้อีก
แต่ที่ผ่านมายืนยันว่าเราดำเนินการมาแล้วร้อยกว่ารายไม่เคยมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น อ่านี่นะฮะ ค่ะ
สองกรณีที่ผมถือว่า
จากนี้ไปคงต้องคุยกันจริงจังมากขึ้นแล้วนะครับ
ว่าเออถ้าประชาชนเนี่ยไม่ประมาทกาศอย่าตก
แล้วภาคส่วนอื่นเนี่ยไม่ประมาทการจะตกแบบไหนยังไงกันบ้าง นะคะ